มาดูคลิปเดือดในโลกออนไลน์กันหน่อยนะคะ
คาดว่าคุณลุงท่านหนึ่งไม่จ่ายค่าไฟ

และปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือคลิปนี้ค่ะ
คนที่ถ่ายคลิปนี้แล้วก็นำเรื่องราวมาโพสต์เนี่ยนะคะ
คาดว่าน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้า
คือจะเข้าไปตัดไฟฟ้าในบ้านคุณลุงที่ถอดเสื้อนะ

คือคุณลุงเนี่ยแกบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยจะเอาไขควงไปแทงแก

เขาบอกก็เครื่องมือผมครับไขควงเนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาก็อ้างว่านี่เครื่องมือผม
ส่วนคุณลุงก็บอกว่ามึงจะมาแทงกูก่อนนะ
เออก็เลยกลายเป็นคลิปนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ก็เถียงกันไปเถียงกันมาสักพักค่ะ
ทีนี้คุณยายเห็นไหมคุณป้าข้างเนี่ย

เนี่ยคนนี้คนนี้โดนฟาดไปแล้ว
คุณป้าข้างพยายามที่จะแยกย้ายทั้งคู่ออกจากกัน
แต่ว่าฝ่ายชายที่เป็นเจ้าของคลิปเนี่ยก็พยายามอธิบายว่า
ถ้าลุงเนี่ยลุงเจ้าของบ้านไม่เริ่มก่อน
ผมก็ไม่ทำแบบนี้หรอกลุงก็โมโหเอาอีกค่ะ
ตะโกนกลับแล้วใครใครจะเอาไขควงมาแทง
สุดท้ายท้าทายเอาแบบนี้ไหม
สาบานต่อหน้าหลวงปู่สมชัยไหม
ว่าใครเนี่ยเริ่มก่อนใครจะเอาไขควงมาแทง
เอาแล้วเรื่องตัดไฟไปไหนแล้วล่ะคะ
เรื่องรอง ตอนนี้เรื่องหลักกลายเป็นเรื่องนี้นะคะ เป็นเรื่องรอง
ทีนี้เจ้าของคลิปก็บอกต่อแหมลุง

ผมไม่ได้มีนิสัยอย่างนั้นนะที่จะเอาไขควงไปแทงลุงเนี่ย
สุดท้ายเรื่องจบแบบไหนทราบไหมคะ

ทีนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยเราตรวจสอบนะคะ
คาดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ด
ชาวเน็ตหลายคนก็เข้าไปแสดงความเห็นใจเจ้าหน้าที่การไฟฟ้านะคะ
จะเข้าไปตัดไฟจะเข้าไปทำหน้าที่ เออ

แต่โดนกลับทำแบบนี้แถมจะถูกทำร้ายร่างกายอีก
คือ ชาวเน็ตเขาก็พูดกันลักษณะเหมือนกันนะคะ
บอกว่าต้นสายปลายเหตุก็ไม่รู้หรอกว่าใครเริ่มก่อนใครอะไรก่อน
แต่เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเจ้าของบ้านจ่ายค่าไฟตั้งแต่แรก
ก็จบไหมก็ไม่ต้องโดนตนโดนตัดไฟไหม

ก็เป็นคลิปที่เกิดขึ้นนำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ